ไวรัสโคโรนาค่ะที่กำลังแพร่ระบาดด้วย

ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
จากที่เดิมที่เราไปแล้วก็จะมี
นักท่องเที่ยว ชาวจีนมากมาย
อะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ระวัง
หลังเราก็จะเลี่ยงที่จะไปในพื้นที่แบบนั้น

ในปัจจุบันนี้ที่สภาวะอากาศของเราไม่ดี
มีฝุ่นมากมายผมว่าการฝึกให้เด็ก
เริ่มต้นจะใส่แมสให้มีความ คุ้นชินแบบผมอย่างนี้
มีใส่บ่อยเข้ามันก็จะชินไปเอง